คุณผู้ชมหิวหรือยังฮะนะฮะ
ถ้ายังไม่หิวน้องเด็กปั๊มคนนี้เขาก็ยังไม่ได้หิวหรอก
คุณผู้ชมครับเข้ามาเติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
คนขับรถเนี่ยก็ขับรถออกเลยแล้วก็ยื่นให้
แต่ไม่ใช่เงินนะ เป็นห่อหมกสามห่อ อะไรอะ แทนน้ำมันเหรอ
ไม่รู้ยังไง ขัดเอาไว้ก่อนหรือเปล่า หรือแทนคำขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวมาจ่ายหรือยังไง ยังไงเอาป้ายป้ายป้าย นี่คือคือยัดเยียดมาก
เลยนะเนี่ย น้องน้องมันคงงงนะ
แรกคงยังไม่รู้หรอกว่าอะไรนี่แหละครับกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
เห็นว่ารถกระบะป้ายแดงด้วยนะเข้ามาเติมน้ำมัน
เด็กปั๊มก็ไปเติมให้ก็ดูจะปกติไม่มีอะไรแล้วนะ
จังหวะที่เด็กปั๊มเดินมาจะเก็บเงินปรากฏว่าคนขับรถนะครับ
ถุงอะไรสักอย่างออกมาให้ดูรู้แหละว่ามันเป็นอาหาร
แล้วก็เนี่ยครับห่อหมกสามห่อในข่าวบอกว่ายังร้อน
อยู่เลยนะนะฮะแล้วก็รีบเร่งเครื่องออกไปเลย
ว่าเด็กปั๊มจะพยายามวิ่งตามแต่ไม่ทันนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ
นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ขับรถหรูป้ายแดงมาเติมน้ำมันสุดท้ายยื่นห่อหมกไว้ให้ดูต่างหน้า
แล้วชิ่งหนีกลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำด้วย
เติมน้ำมันแล้วชิ่งให้ห่อหมกเป็นของกลาง
ใครพบเจอรถคันนี้กรุณาแจ้งมาด้วย
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แสดงความเห็นกันเยอะเลย
บ้างก็บอกว่าจะบอกว่าหยิบผิดก็ไม่น่าจะใช่นะฮะ
เพราะเงินกับห่อหมกมันไม่เหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าดีนะยังได้ห่อหมกสามห่อ

เออ เออ